ที่ตามหานุ่มแบงค์คนหนึ่งหายตัวไปปริศนาสามวันแล้วนะคะยังไม่เจอ
สิ่งสุดท้ายที่เจอก็คือเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา
ไปเจอรอยเท้าเหมือนกับไม่ได้ใส่รองเท้าอะค่ะ
เดินไปสิ้นสุดที่หัวสะพานแม่ถอด
เป็นสะพานข้ามแม่น้ำวังห่างจากบ้านไปสองร้อยเมตร
ก็เลยไม่รู้ว่ากระโดดน้ำหรือยังไงเป็นตายร้ายดียังไงนะคะ
เพราะรอยเท้าไปสิ้นสุดตรงนั้นพอดี
เช้าวันนี้เจ้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธนภัยอบตแม่ถอดจังหวัดลำปาง
พร้อมด้วยชาวบ้านนะคะก็ช่วยกันตามหานะคะ
ตามหานายวัชรากรมโนปิงอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นผู้จัดการฝ่ายสินเชื่อของธนาคารแห่งหนึ่งในตัวเมืองลำปางอะค่ะ
นายวัชรากรหายตัวไปเนี่ยญาติบอกว่ามีข้อความในโทรศัพท์พิมพ์ทิ้งไว้
นี่คือคนที่หายตัวไปนะคะนายวัชรากรเป็นนุ่มแบงค์นะคะ
มีข้อความพิมพ์ทิ้งไว้เหมือนกับเป็นการสั่งลา
นี่ค่ะฝากดูแลครอบครัวด้วยนะรักทุกคนนะขอโทษที่ทำให้เสียใจเราสู้ต่อไม่ไหวแล้วเป็นภาระของครอบครัว
ขอบคุณที่เป็นห่วงกันมาตลอดลาก่อนรักและคิดถึงตลอดไป
ก็เลยคาดว่าเป็นความเครียดหรือเปล่าเพราะตัวนายวัชรากรเองก็ป่วยเป็นโรคไตด้วยก็กลัวว่าจะคิดสั้นน่ะนะคะ
เมื่อช่วงบ่ายทีมข่าวก็ไปที่สะพานข้ามแม่น้ำวังในเขตบ้านแม่ถอดที่อำเภอเถินจังหวัดลำปาง
ก็ไปพบเต็นต์ของกองอำนวยการของเจ้าหน้าที่นะคะ ตั้งเป็นศูนย์บัญชาการค้นหาเลยนะคะครับ โอ้โห เลยครับ
เขาจัดกำลังกันทางน้ำก็มีเรือออกตามหานี่ค่ะวันที่สามแล้วนะคะยังมีความหวังว่าจะเจอ
เจ้าหน้าที่ก็จัดกำลังนะคะที่สะพานบ้านแม่ถอดห้าคนก็ลงเรือไปล่องไปตามน้ำนะคะ
ก็จะไปจนถึงอำเภอแม่พริกห่างจากจุดสะพานแม่ถอดสี่สิบห้ากิโลก็จะผ่านตำบลแม่ถอด
แม่ปะ ล้อมแรด เถินบุรี อำเภอเถิน ทีนี้ถ้าไล่ไปแบบนี้แล้วไม่เจอ ก็ต้องกลับมาวางแผนกันใหม่
ก็ต้องให้ชาวบ้านช่วยกันดูช่วยกันแจ้งเบาะแสด้วยนะคะ
ใครเจอร่องรอยหรือว่าเจอเบาะแสตรงไหนยังไง

ชาวบ้านในหมู่บ้านแม่ถอด ยี่สิบ กว่าคน
ก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่ออกตามหานะคะ
ในส่วนของชาวบ้านเนี่ยตามหาภาคพื้นดิน
ทีมข่าวเจอกับคุณปู่ของนายวัชรากรค่ะ
คุณปู่จรรย์มโนปิงอายุเจ็ดสิบสามแล้วนะคะ
คุณปู่บอกว่าเป็นห่วงหลานชายมาก
ไม่รู้ตอนนี้เป็นตายร้ายดียังไง

ไม่มีใครรู้เลยว่านายวัชรากรออกจากบ้านตอนไหน
แล้วไปไหนเพราะเจ้าตัวออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืด
แล้วก็เดินเท้าเปล่าเห็นแค่รอยเท้านี่แหละ
ที่ไปสิ้นสุดที่สะพานข้ามแม่น้ำวัง
แต่เท่าที่รู้ก็คือหลานชายไปที่สะพานตรงนี้
ก็เห็นแค่รอยเท้ารู้แค่นี้เลยนะคะ
เพราะจำได้วัดขนาดรอยท้องรอยเท้า
เอารองเท้าของหลานชายมาวัดมันใช่แน่
ปัญหาชีวิตเนี่ยค่ะคุณปู่บอกว่าหลานก็เพิ่งไป
ผ่าตัดรักษาไตมีอาการเหนื่อยง่าย
ก็เห็นหลังเริ่มมีอาการซึมนะคะ
แต่ทุกคนก็คอยให้กำลังใจอะค่ะ
ก็ไม่แน่ใจจริงปู่บอกว่าเรื่องที่หายตัวไป
เป็นเรื่องของความเครียดแล้วก็คิดสั้นหรือเปล่า
เจอรอยเท้าใหม่ๆเลย เมื่อสามวันที่แล้ว สามวันที่แล้ววันวันแรกนี่นะ เจอเจอวันแรกอะ มีสัมภาระอะไรตรงนี้ที่ตกหล่นอยู่บ้างไหมครับหรือมีแต่รอย มันไม่มีมีแต่รอยเท้าแหละ ทำไมคุณลุงถึง
มั่นใจว่าคือรอยเท้าของพี่วัชรา อ๋อมั่นใจแต่ว่ามันลงมาจากบ้านมามันไม่ใส่รองเท้าเลย อ่ามันจะทิ้งโทรศัพท์กับรองเท้าไว้ตรงนั้นแหละ มัน
มันไม่ใส่รองเท้าเลย
เขาเดินลงมามาเจอรองเท้ารอยรอยเท้าของมันนะ
มันจะเหยียบตรงนี้สองสอง

ก็คิดว่าเต้เห็นรอยเท้าอยู่ตรงนี้
มันก็คิดว่ามันก็จะไปดูดน้ำอีกนะ

ว่าเป็นตายยังไงระหว่างยังไงบ้างครับ
หวังว่ามันคงจะบ่มีชีวิตนะ

ไม่มีชีวิตแล้วได้สองสามวันสามวันวันนี้แหละ

ตาก็คิดอยากจะเจอร่างนะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปคุยกับทีมค้นหานะคะ
สิบเอกนพดลพรานธงรักอายุสามสิบห้าปี
ก็บอกว่ายังไม่ผ่อนกำลังการค้นหานะคะ
ถ้าวันนี้ไม่เจอก็หาต่อแต่อาจจะต้องวางแผนกันใหม่
เพราะว่าแม่น้ำวังก็จะมีช่วงน้ำลงแต่ว่ากระแสน้ำค่อนข้างเชี่ยว
ชุติพลคำพิรัตธรรมชาวบ้านหมู่สองคนนี้เขาชำนาญเส้นทาง
ก็เลยช่วยเจ้าหน้าที่ออกตามหาอีกแรง
เขามองว่า ห้าสิบห้าสิบ ค่ะยังมีความหวังค่ะยังด่วนสรุปอะไรไม่ได้นะคะ
ก็คาดว่าน่าจะเจอเร็วนี้นะคะ
แต่ก่อนหน้านี้เคยมีคนไปกระโดดสะพานตรงนี้เพื่อฆ่าตัวตายหรือเปล่า
ชุติพลบอกว่ามีห้ารายแล้ว
ร่างก็จะลอยขึ้นมาติดกกที่บริเวณวังวารีห่างจากสะพานไปสองกิโล
เป็นแบบนี้ทุกรายรายไหนกระโดดน้ำฆ่าตัวตายตรงนี้
ศพจะลอยไปจุดนั้นทุกรายเลยนะคะ
เขาก็พยายามช่วยกันค้นหานะคะ
ช่วงบ่ายเมื่อวานเนี่ยค่ะพ่อของนายวัชรากรในสนมโนปิง
ก็ทำพิธีเปิดทางขอเจ้าที่เจ้าทางเพื่อขอให้เจอลูกชายด้วยค่ะ
เราก็เราไปชั่งน้ำหนักตรงนั้นบางทีเราก็ไม่รู้เหตุผลว่าโอเคว่าตรงนี้เขา
ไม่ได้เห็นว่าเขาโดดน้ำจริงไหม หรือว่าเขาจะหายไปทางไหนอย่างเงี้ย
ชาวบ้านเราก็ต้องช่วยกันค้นหาเต็มที่
ยังห้าสิบห้าสิบอย่างนี้
หน่วยราชการก็มาอย่างนี้มาช่วยกันค้นหา
เพราะว่าเรายังไงอะ
ชาวบ้านทุกวันนี้ร่วมมือกันอยู่แล้ว
ร่วมมือกันค้นหาตลอดทุกวันเลย
มีข้อมูล เล็กน้อยครับว่าจะอยู่ตรงตอม่อนะครับ
ของสะพานเก่าที่ล้มไปนะ

ห่างจากตรงนี้ไกลไหมพี่สะพานนั้นตอม่อเนี่ย เนี่ยครับ

แล้วก็ทางโค้งด้วยนะครับ

ทีนี้ค่ะทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านที่ช่วยกันค้นหา
เขาก็มองว่าห้าสิบห้าสิบถ้ายังมีชีวิตอยู่
อาจจะอยู่ในป่าริมน้ำแถวตรงนั้น
แต่ถ้าเสียชีวิตแล้วก็อาจจะต้องพยายามหาร่างให้เจอ
เพื่อให้ครอบครัวนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาตอนนี้ยังไม่รู้ว่ายังไงนะคะ